พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดพยาวกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีพลทหารนายหนึ่งเนี่ยเขาพยายามที่จะหนีออกมา
แล้วคุณผู้ชมครั้งนี้จริงเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ที่สำคัญเจ้าตัวบอกเลยนะไอ้พวกที่เป็นเครื่องมือที่จะมาคุมขังอะไรเขาเนี่ย

ครับ อ่าเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูคลิปตอนที่ไปจับเขาหน่อยล่ะ
นี่แหละค่ะนะคะคือนาทีตอนจับกลุ่มพลทหารวสินนะคะ

หรือว่านายนนท์อายุยี่สิบเจ็ดปีเพราะเจ้าตัวเนี่ยหลบหนีออกจากเรือนจำค่ะ
ที่มณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ค่ะค่ายขุนเจือนธรรมิกราชนะคะ
ซึ่งตำรวจภูทรเมืองพยาวเองทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมมือกันไปจับตัวตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่สิบห้า
มิถุนายนที่เจ้าตัวหนีไปทีนี้เจ้าหน้าที่ก็สืบสวนแกะรอยจนกระทั่งไปรู้ว่า
พลทหารวสินเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่งค่ะที่ห้องนอนนะ
บ้านเลขที่ แปดสิบสอง ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ก็เลยเข้าไปจับตัวได้
เจ้าตัวเนี่ยยอมรับแต่โดยดีบอกว่าตัวเองเป็นนักโทษจริงที่หลบหนีออกมาจากเรือนจำ
สารภาพด้วยนะเพราะว่าเสพยาบ้ามาตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงจริงๆค่ะ
เคยมีประวัติเนี่ยหลบหนีออกจากเรือนจำทหารมาแล้วก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่ง
ล่าสุดเจ้าตัวใช้วิธีหนียังไงเอาไม้พาดรั้วกำแพงหลบหนีมาค่ะ
เป็นรอบที่สองแล้วอย่างที่บอกว่าตัวเองเนี่ยจริงๆก็เป็นทหาร
ทหารเกณฑ์จริงใกล้จะปลดประจำการอีกหกเดือนรับสารภาพเลย
บอกแบบนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นโซ่ตรวนกุญแจมืออะไรต่าง
เขาอะสะเดาะออกได้หมดทุกอย่าง
ทีนี้สารวัตรทหารบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวต้องหาวิธีควบคุม
ไม่ให้หนีออกจากเรือนจำอีกนะคะ
ก็มีการควบคุมตัวพลทหารวสินเนี่ยส่งเข้าเรือนจำมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
แจ้งข้อหานะหลบหนีระหว่างถูกคุมขังและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งค่ะ